น้องเมย์นักเรียนเตรียมทหารพักขพงศ์ตันการ

กองทัพไทยเตรียมที่จะเชิญครอบครัวตันการ
ให้มาเข้ารับฟังผลการสอบสวนสาเหตุการเสียชีวิต
แต่ว่าจนถึงวันนี้ทางครอบครัวก็ยังไม่ได้ให้คำตอบกับกองทัพนะคะ
ว่าพรุ่งนี้จะไปหรือว่าไม่ไป
รวมถึงวันนี้ค่ะวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม
ครบรอบสองเดือนการจากไปของน้องเมย์

มีการโพสต์เฟซบุ๊กด้วยนะ สั้นแต่ว่ามีความหมายนะคะ
โดยความเคลื่อนไหวในเฟซบุ๊กของนางสาวสุพิชาตันการ
พี่สาวของน้องเมย์มีการโพสต์ภาพ
โกรธใส่อัฐิของน้องชายค่ะแล้วก็มีแคปชั่นว่า
เวลาเจอคนใจแคบเราก็ต้องเป็นฝ่ายใจกว้าง
คนเราสูงเท่ากันเสมอในโรงศพ
แล้วก็ติดแฮชแท็กนะคะวันนี้เป็นวันพระ
นี่คือความเคลื่อนไหวทางฝากฝั่งของครอบครัวค่ะ
ส่วนทางกองทัพไทยเรามาดูกันบ้างนะคะ
พลอากาศเอกชวันรัฐมารุ่งเรืองรองเสนาธิการทหาร
ในฐานะประธานคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
การเสียชีวิตของนักเรียนเตรียมทหารพักขพงศ์
ก็ระบุว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่ทราบว่า
ญาติของนักเรียนเตรียมทหารพักขพงศ์ตอบรับ
จะมาฟังผลการสอบสวนของคณะกรรมการในวันพรุ่งนี้หรือไม่
แล้วก็อยากให้ญาติเดินทางมาฟังคำชี้แจง
สิ่งไหนที่ยังรู้สึกไม่พอใจหรือว่ายังค้างคาย
ยังคลางแคลงใจอยู่ทางคณะกรรมการก็พร้อม
ที่จะชี้แจงในทุกแง่มุมที่สงสัย
รวมถึงมีเอกสารหลักฐานต่างๆยืนยันด้วยนะคะ
และสำหรับกรณีที่แม่ของน้องเมย์ติดใจเรื่องภาพในกล้องวงจรปิด
ที่บอกว่าภาพหายไปไหนสี่ชั่วโมง
แล้วก็บอกว่าภาพช่วงที่น้องเมย์ตกบันไดอยู่ไหน
เรื่องนี้ค่ะทางพลอากาศเอกชวันรัฐก็เลยบอกว่า
ที่ไม่มีภาพปรากฏตอนที่ตกบันไดเนี่ย
เป็นเพราะว่าบริเวณนั้นไม่มีกล้องวงจรปิด
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าเป็นไปไม่ได้
ที่จะมีกล้องวงจรปิดทุกซอกทุกมุมในโรงเรียน
หรือว่าจะมีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แต่อย่างไรก็ตามค่ะทางคณะกรรมการก็มีหลักฐาน
รวมถึงมีพยานแวดล้อมที่สอดคล้องกับคำให้การ
กับพยานที่เห็นเหตุการณ์นะคะ
พลอากาศเอกชวันรัฐก็ยังบอกด้วยนะคะว่าการเสียชีวิต
ของนักเรียนเตรียมทหารในโรงเรียนเตรียมทหาร
ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามถือว่าไม่ใช่เรื่องธรรมดา
แล้วก็ยืนยันว่ากองบัญชาการกองทัพไทย

ดังนั้นไม่อยากให้มีการตอบโต้ข้อมูลกันไปมา
เพียงแค่ถ้าเกิดสงสัยอะไรอยากให้มาคุยกัน
แม้ว่าทหารจะถูกสอนมาให้เชื่อฝั่งผู้บังคับบัญชา
แต่การเชื่อฟังนั้นก็ต้องเป็นคำสั่งที่ถูกต้อง

และสุดท้ายแล้วหากเรื่องนี้จะต้องไปจบที่กระบวนการยุติธรรม
ก็ต้องว่ากันด้วยเรื่องของพยานหลักฐาน

หรือว่าจะมาตอบโต้กันผ่านสื่อ

อันนี้ก็คือเป็นฝากฝั่งของทางกองทัพไทยนะคะ